ตอนแรกเขาติดต่อมาว่าจะมอบตัวสิบหกกุมภาพันธ์ใช่ไหมค

แล้วก็มีกระแสข่าวว่าเขาจะเดินทางถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิวันพรุ่งนี้

เบื้องต้นเนี่ยทนายเขายืนยันว่า
กลับพรุ่งนี้จริงนะคะ

อ่ารอบล่าสุดคือบอกจะสิบหกกุมภาพันธ์

ทีแรกบอกจะมาถึงสามทุ่มกว่าคืนนี้ด้วยซ้ำ

ลงข่าวล่าสุดบอกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แทนนะคะ
และทนายก็ยืนยันว่าจะมาถึงพรุ่งนี้ ยืนยันแบบนั้นด้วย
ตามคดีมาเก้าแปดแปดแปดกันหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่า
จริงแล้วเนี่ยมันมีทั้งประเด็นเรื่องของเบนท์เดมอนแล้วก็น้องอีกสองคนที่ออกไปฮ่องกงพร้อมกัน
มีประเด็นเรื่องของคุณดิวเพราะว่าตำรวจจะบินไปสอบปากคำคุณดิวในฐานะพยานในทุกแง่มุมทุกมิติที่ไต้หวันแล้ว
แล้วก็มีเรื่องที่คุณชูวิทย์มาเปิดตัวละครใหม่อะเป็นต่อกรุ๊ปอะนี่ก็โดนแจ้งความแล้วเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นต่อกรุ๊ปก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้กระทรวงมหาดไทยแจ้งความเอาผิดฐานเป็นมูลนิธิเถื่อน
นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ มอบหมายให้นิติกรกรมการปกครองในฐานะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการรับจดทะเบียนมูลนิธิ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนนางเลิ้งดำเนินคดีกับเจ้าของมูลนิธิเป็นต่อ เพราะเจอว่าไม่ได้มีการจดแจ้งขออนุญาตก่อตั้งมูลนิธินะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญาสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองบอกว่า
จากการตรวจสอบมูลนิธิเป็นต่อกรุ๊ปจำกัดไม่ได้จดทะเบียนมูลนิธิในชื่อนี้
และมีผู้ถือหุ้นคนหนึ่งในเครือเป็นต่อกรุ๊ปก็ยอมรับด้วยว่าไม่ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิ
แค่เป็นการรวมกลุ่มของผู้บริหารที่รู้จักสนิทสนมกันในหลายบริษัท
ก็เลยดำเนินคดีกับเป็นต่อกรุ๊ปสามข้อหา
คือผิดพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน
ห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดสมาคมและมูลนิธิ
ก็คือข้อหาไม่จดทะเบียนมูลนิธินะคะ
พรบควบคุมการเรียรัย
พรบคอมนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนจะมีข้อมูลหรือความผิดอื่นเพิ่มเติมอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจบอกจะสืบสวนขยายผลต่อไป
พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมคณะ
บอกว่าจะไปสอบปากคำขอข้อมูลจากคุณดิวในฐานะพยานนะคะ
มีกำหนดการเดินทางไปราชการต่างประเทศคือ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์
ก็คือวันนี้ไปแล้วนะ ไปพูดคุยคุณดิว
โดยจะสอบถามข้อมูลเป็นการพูดคุยในทุกมิติให้ครบถ้วนค่ะ
เดมอนจะเดินทางกลับมาประเทศไทยพรุ่งนี้
ส่วนจะมากี่โมงเที่ยวบินไหนเนี่ยยังบอกไม่ได้
แต่กระแสข่าวที่ออกมานะคะครับเขาบอกว่าเบ้นกับน้องชายอีกสองคนเนี่ย
ออกเดินทางจากท่าอากาศยานานาชาติฮ่องกงทุ่มสี่สิบห้านาที
ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสามทุ่มครึ่ง

ก็ รอติดตามกันแล้วกัน